เอาล่ะเรื่องราวน่าทึ่งยังไม่หมดนะครับ
เดี๋ยวไปดูสัตว์โลกน่ารักที่เห็นแล้ว

ช้างเนี่ยโอ้โหเป็นสัตว์อุ้ยเดี๋ยว

เดี๋ยวปิดประตูแล้ว ปิดประตูแล้วนะ
เอาช้างนี่มันเป็นสัตว์น่ารู้อยู่คู่บ้านคู่เมือง

ของงของวงมันก็เลื้อยงวงงวงมา

ที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา

กำลังก้มลงกราบ

สมใจชื่นพระแสงอายุ แปดสิบสี่ ปีก็เป็นควานช้างในอำเภอพนม
จังหวัดสุราธานีโอ้โหสร้างความทึ่งให้กับชาวบ้าน
แถวนั้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ โดยระหว่างที่ช้างพลายพนมเนี่ย
ก้มลงกราบนั้นก็มีนายปราโมทชื่นพระแสงอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นลูกชายของควานช้างที่เสียชีวิตขี่อยู่บนหลังช้างพลายพนม
โดยเล่าว่าได้บอกกับช้างพลายพนมว่าพ่อเสียชีวิตแล้วนะ
น้ำตาเนี่ย ไหลรินออ้ กมาเลยนะ พร้อม กับชูงวงส่งเสียงร้อง โอ โอ้โ ฮ
ก็ตัดสินใจพาช้างพายพนมไปที่งานศพ
จากนั้นช้างพลายพนมก็ได้กราบศพคุณพ่อ

ในความแสนรู้และความกระตันอยู่ของช้างพลายพนม
ที่มีต่อควานช้างเจ้าของที่เลี้ยงมานานกว่าสิบปีครับ ผู้พันมาพอรักไอ้มันมาว่าผมแล้วตา
รักมันเลยเสียใจเมื่อเนี่ยว่า ต้องราดต่างซ่องต่างพอต่างจาก ซึ่งมาเออพามามันไหว้เหมือนกันสุดตาย ทำตัวพอ อืมคนหนึ่งนี่ก็เป็นลูกแท้ๆ
อีกคนนึงเนี่ยนะก็เหมือนกับเป็นลูกบุญธรรม
แต่เป็นลูกช้างนี่ไงเออ

ก็มากราบทั้งตัวควานช้างที่เป็นคุณลูก
รวมไปถึงช้างเนี่ยแหละครับที่ถูกเลี้ยงมาเหมือนเป็นลูกอีกหนึ่ง

หนึ่งตัวหนึ่งเชือกนะนี่เลยครับโอ้โหผูกพันรักกันมากจริงนะครับ
เอาล่ะนายประโมทก็บอกว่านะครับ
จะขอดูแลช้างพลายพนมต่อจากพ่อเสมือนเป็นตัวแทนของพ่อ

นี่เป็นเรื่องราวที่ทราบซึ้งแล้วก็สุดทึ่ง

โอ้โห ช้างนี่ ก็มีความ กตัญญูเหมือนกันนะคะคุณ โอ้โฮ ดิฉัน นี่ขนลุกเลยคุณจริง
สัตว์เนี่ยเขาก็มีความกระตันอยู่รู้คุณเหมือนกัน
แม้ว่าคนที่เลี้ยงเขามาเนี่ยจะเสียชีวิตไป

เห็นภาพแบบนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่มันทราบซึ้งมากเนอะ

เรียกว่าสุดทึ่งอีกหนึ่งเรื่องทีเดียวนะคะ